คุณผู้ชมครับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้กับการทำงานของกรกต.
ก็ทำให้สังคมมีคำถามมากมายว่าเอ๊ะทำไมกรกตถึงได้ทำเรื่องราวของคุณพิธา
ในการที่พิจารณาแล้วก็นำเอกสารไปยื่นต่อสารรวดเร็วอย่างน่าอัศจรรย์ใจแบบนี้
แล้วทำไมต้องเป็นวันนี้เพราะวันพรุ่งนี้มันคือวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
ทุกอย่างมันเป็นลงล็อกแบบพอดิบพอดีแต่ทำไมคำถามมีอยู่ว่า
เคสที่มันผ่านมาบุคคลอื่นการทำงานของกกตบางคนบางท่านกับยื่นเรื่องแบบนี้
ใช้เวลาทำเอกสารส่งต่อสารประมาณสามร้อยกว่าวัน
ทั้งหมดทั้งมวลมันเกิดขึ้นมันมีจุดหมายปลายทางอย่างไร
ติดตามพร้อมกันในเจาะสนามการเมืองครับ
ผมทราบมาว่า ทางกกตได้เชิญ ผู้บริหารไอทีวีมาชี้แจงกับกกตแล้วนะครับ จริงหรือไม่ให้กกตปฏิเสธ
ดังนั้น แม้กรกตพยายามจะอ้างเหตุผลมากมายว่า
ไม่จำเป็นต้องแจ้งข้อกล่าวหาต่อคุณพิธา
เพื่อให้คุณพิธามาชี้แจงก่อน
แล้วกรกตมีเหตุผลอะไรที่รับฟังได้
ว่าจะไม่ยอมเสียเวลาให้คุณพิธาได้รับทราบข้อกล่าวหา
และมีโอกาสชี้แจงได้บ้าง
ดุดันแบบไม่เกรงใจกรกตกันแล้ว
หลังเจอทีมงานห้าอรหันต์แห่งสำนักแจ้งวัฒนะ
ให้กับสารรัฐธรรมนูลพิจารณายุติการทำหน้าที่สอสอ
ส่งเรื่องก่อนที่จะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเพียงแค่วันเดียว
ถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
ยิ่งเมื่อมีการเปรียบเทียบข้อมูลเรื่องในลักษณะเดียวกัน
พบว่ากรณีของนายพิธาทำงานเร็วจนน่าอัศจรรย์ใจ
เพราะในสมัยของนายดอนปรมัติวินัย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
กล่าวหาว่าถือครองหุ้นในบริษัท กว่ากกตจะส่งเรื่องให้กับศาลรัฐธรรมนูญพิจารณา ก็ใช้เวลาถึง สามร้อยแปดสิบหก วัน หรือกรณีลักษณะต้องห้ามของสี่รัฐมน
ตรีสมัยรัฐบาลคอสช กกตใช้เวลาพิจารณาส่งสารรัฐธรรมนูญ สามร้อยห้าสิบห้า วัน
ส่วนกรณีคดีหุ้นสื่อของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ
กรกตใช้เวลาพิจารณาส่งสารรัฐธรรมนูล ห้าสิบเอ็ด วัน
แต่กรณีของนายพิธาใช้เวลาเพียงสามสิบสองวันเท่านั้น
ซึ่งกรณีดังกล่าวนักธุรกิจภาคอุตสาหกรรมยังมองว่า
เรื่องนี้ทำกันเป็นขั้นเป็นตอนในการเชื่อดนายพิธาเพราะวันอังคารที่สิบเอ็ดกรกฎาคม
ลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีประกาศวางมือทางการเมือง
วันพุธที่สิบสองกรกฎาคมกรกตยื่นสารรัฐธรรมนูล
คดีหุ้นไอทีวีให้หยุดปฏิบัติหน้าที่และวันพฤหัสบดีที่สิบสามกรกฎาคม
รัฐสภาลงมติโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี ความเห็นนี้มาพร้อมกับคำถามที่ว่า
ประเทศไทยของเราบริหารกันแบบนี้เหรอซึ่งเป็นคำถามมาจากนายปิยบุตรแสงกระหนกกุล
เลขาธิการคณะก้าวหน้าเพราะลำพังคดีหุ้นยังไม่เข้าสู่กระบวนการพิจารณาของสารรัฐธรรมนูล
แต่อีกหนึ่งเรื่องสำคัญสารรับคำร้องเอาไว้เรียบร้อยแล้วพร้อมสั่งให้นายพิธาและพรรคก้าวไกล
ชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรภายในสิบห้าวันนั่นก็คือคำร้องให้ศาลวินิจฉัยว่า
ความเคลื่อนไหวผลักดันให้มีการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองของคณะก้าวไกล
ซึ่งมีนายพิธาเป็นหัวหน้าพักเข้าข่ายพฤติกรรมล้มล้างการปกครองหรือไม่
แต่แม้จะถูกต้านทานอย่างหนักแต่ดูเหมือนว่าตัวเขาและพักก้าวไกลก็พร้อมแล้วกับสิ่งที่กำลังเผชิญอยู่
ยืนยันกับทุกท่านว่ายังสติดีกำลังใจมีแล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าตามปกติวันพรุ่งนี้อยู่
ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับผมไม่ได้เสียขวัญกำลังใจอะไรดี
ประชาชนก็เช่นเดียวกันแล้วก็เรื่องแบบนี้บางทีเข้าใจว่ามีอารมณ์
แต่ว่าเพราะว่าเขาก็ต้องออกไปเลือกมาคนของเขามาแล้วแต่ถ้าเกิดพวกเรามุทะลุมากเกินไป
มันก็จะไม่เป็นผลดีกับสิ่งที่พวกเราจะทำอะไรที่มัน สำคัญอะไรที่มันยิ่งใหญ่
มันก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ยากเสมอแต่ว่าผมคิดว่าเราสามารถบริหารจัดการสถานการณ์ต่างๆได้
เหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงจะรู้กันว่าการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีจะลงเอยอย่างไร
แต่ไม่ว่าผลการโหวตจะออกมารูปแบบไหน ประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมอย่างแน่นอน ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน